คนเขาไปดูเวทีหมอลำ

ปรากฏว่าวัยรุ่นค่ะ

ไปหน่อยอยู่เกิดก่อสงครามปลาขวดกันขึ้น

หนีตายกันกระเจิดกระเจิงเลยนะคะ
แล้วก็ชาวเน็ตเขาจัวกันยับเลยว่า
โอ้โหทำไมปล่อยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
นักดนตรีข้างบนบอกโอ๊ย

พวกเราเลิกเล่นดนตรีกันเถอะ
ขวด ปลิวว่อนกันแบบนี้เลยค่ะ
คือสนุกตรงไหนกับการปลาขวดใส่กันเนี่ย

นี่บรรยากาศตอนที่สนุกกันอยู่ดีนะ
แล้วขวดที่ปลาเนี่ยขวดแก้วนะคะ
เพราะว่ามันคือขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
คือปลาใส่กันเหมือนทำสงครามกันแบบนั้นเลย

นี่เป็นการแสดงดนตรีหมอลำชื่อดัง
บริเวณริมถนนทางหลวงสองหนึ่งสองสายนครพนมธาตุพนม
ริมฝั่งแม่น้ำโขงในบ้านนาถ่อนท่านะคะ
เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี้เอง
งานนี้เป็นงานบุญอุทิศส่วนกุศลของผู้ล่วงลับ
ก็มีเจ้าภาพจ้างมาจัดแสดงให้ชาวบ้านเกือบ สองพัน คนชมฟรีกัน

ชาวบ้านที่มาเที่ยวชมเนี่ยตอนแรกเขาก็สนุกสนานกันอยู่ดีอะค่ะ

พอขวดลอยว่อนขนาดนี้เขาก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงเลย

ใช่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ต้องพยายามเข้ามาระงับเหตุ

คือมาแล้วก็ระงับเหตุไม่ได้เลยต้องสั่งหยุดการแสดงไปซะแบบนั้น

อย่าโยนครับเจ้าหน้าที่นะครับอย่าโยนอย่าโยนครับเจ้าหน้าที่ยึดยึดครับห้ามโยนครับ ขออนุญาตครับนี่เจ้าหน้าที่ครับขออนุญาตเดี๋ยวโดนเด็กเล็กครับเห็นใจเด็กเล็กด้วย

ก็ได้แต่เป่าประกาศผ่านลำโพงนะครับ
อย่าโยนอย่าโยนเดี๋ยวโดนชาวบ้านเดี๋ยวโดนเด็กเล็กนะฮะ
เห็นคนข้างล่างบางคนเขาเอาที่เอาไปรองปูนั่ง
เอามาคลุมกลัวว่าจะโดนโดนลูกหลงนะฮะ
ที่ก็ประกาศอยู่บนเวทีนะคะว่าหยุดครับนี่เจ้าหน้าที่นะครับ

แต่ข้างล่างนี่คือไม่รู้ว่าได้ยินเปล่า
ผู้ก่อเหตุเขาไม่ค่อยกลัวลำโพงหรอกฮะ

คือต้องลงไปตัวต่อตัวข้างล่างใช่ไหมคะ?

สำหรับเกี่ยวกับทางด้านคดีเนี่ยนะคะตำรวจสพหลักศิลาเขาบอกว่า

เพราะว่ามันเป็นการทะเลาะวิวาสในงานบุญประเพณี
แล้วก็ไม่มีใครมาแจ้งความด้วย
เพราะมีแค่ผู้บาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง

ผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊คเขาก็เลยโพสต์ข้อความอีกนะคะว่า
ไม่รู้เป็นงานแสดงดนตรีหมอลำหรือว่าสงคราม
สารคนแก่และเด็กที่ต้องวิ่งหนีตายเพราะต้องคอยหลบขวดเหล้าขวดเบียร์
หลังคลิปเผยแพร่แล้วก็แชร์ออกไปเนี่ยนะคะ
คนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
วิพากษ์วิจารณ์ต่อว่าถึงพฤติกรรมความไม่เหมาะสมของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
และวิงวอนตำรวจด้วยว่าหามาตรการแก้ไขซะอย่าให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกค่ะ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอมาพวกกวนเมืองนะฮะ
มีหมอลำสนุกทีไรตีกันทุกที ต้องจับติดคุกให้เข็ดคุณผู้ชมบอกมาแบบนี้นะครับ